ตำรวจยังคงค้นหาหลักฐานนะครับ
เพื่อคลี่คลายคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงามของอดีต
ท่านรองผู้ในการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
ล่าสุดนะครับตำรวจบอกว่า
ผลการสืบสวนสอบสวนมีความคืบหน้าไปมาก
ไปสอบปากคำพยานมาแล้วสิบปากครับ
นะครับนี่คือเหตุที่คนร้ายนะครับ
ฆ่าปาดคอนางจันทนีสันติธรรมากรท่านอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตรองผู้ในการโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ในบ้านพักหมู่บ้านธัญธานีตะบนไร่หลักทองอำเภอพนัฐนิคม
จังหวัดชนบุรีเมื่อสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ไม่พบร่องรอยการบรื้อค้นนะครับ
แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินศูนย์หายคดีนี้ทะแม่งทะแม่งครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้รับหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือ
คลิปกล้องวงจรปิดมุมถนนใกล้บ้านของผู้ตายฮะนี่นี่นี่นะฮะ
คือวงจรปิดบันทึกภาพในวันเกิดเหตุ
วันที่สามสิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาที
เป็นรถสามีของผู้เสียชีวิตครับเป็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำนะฮะ
ขับกลับเข้ามาที่ปากซอยทางเข้าบ้านแล้วก็ขับไปจอดที่หัวมุมปากซอยเข้าบ้าน
จากนั้นสามีของผู้เสียชีวิตก็เดินเข้ามาในบ้านฮะ อ้าวค่ะ
หลังจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีห่างกันสามนาที
ภาพวงจรปิดบันทึกภาพผู้ชายคนหนึ่งครับขี่มอเตอร์ไซค์
แจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนขายาวรองเท้าผ้าใบสีเขียวขี้ม้า
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะชี้ดูนะครับ สวมหมวกกันน็อกเต็มใบด้วยตะกร้าด้านหน้ารถ
มีของคล้ายกับถุงผ้าวางอยู่ ซึ่งมอเตอร์ไซคันนั้นเป็นฮอนด้าเวฟสีดำ
ติ๊กเกอร์แถบขาวติดด้านข้างรถไม่ทราบทะเบียนนะ
แต่ขี่เข้ามาในหมู่บ้านใกล้บ้านผู้ตายอืม
ซึ่งรถต้องสงสัยคันนี้เนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเป็นของคนร้ายหรือไม่
ต่อมาทีมข่าวตรวจสอบว่าคนขับรถคันดังกล่าวอาศัยอยู่ในซอยเดียวกับผู้ตาย
คือนายชูชัยแพร่เขียวอายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะแล้วก็พบรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็หมวกกันน็อกสีขาวเต็มใบซึ่งทั้งรถและหมวกตรงตามภาพวงจรปิด
อืมที่เป็นรถต้องสงสัยด้วยนะ
ที่ขี่ตามหลังรถฟอร์จูเนอร์ของ
สามีผู้เสียชีวิตเข้ามาในหมู่บ้าน
ขี่รถเข้ามาในเวลานั้นแหละนะฮะ
แล้วตอนที่คือมันเป็นเวลาที่ใกล้กับ

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เห็นกับการตายเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย
เนื่องจากวันเกิดเหตุเขาขี่รถกลับจากทำงาน
เข้าบ้านอยู่ซอยเดียวกับผู้ตาย
เห็นสามีผู้ตายยืนอยู่หน้าบ้าน
กวักมือเรียกคนให้เข้าไปช่วย
จากนั้นเขาก็ขี่รถกลับเข้าบ้านตามปกติ
โดยไม่ได้แวะไปดูหรือไม่ได้ออกไปไหนอีกเลยครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปพบกับพันธบรวจเอก
ถาวรนาใจเย็นท่านผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรพนัฐนิคม
ท่านบอกว่าขณะนี้ชุดสืบสวนและสอบสวน
เข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้าน

แล้วก็ตรวจสอบรถที่ขับเข้าออกหมู่บ้าน

สอบปากคำเพื่อนบ้านพยานแวดล้อมกว่าสิบปากแล้ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในการสอบสวนนะครับ
จากเดี๋ยวมันจะไปกระทบคดีและพยาน
ส่วนสาเหตุไม่ตัดประเด็นอะไรเลย

ปัญหาส่วนตัวชู้สาวปัญหาภายในครอบครัว

โดยยืนยันว่าคดีนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ